บนถนนครับรถกระบะคันหนึ่งเขาถ่ายคลิปแล้วก็มีกล้องหน้ารถเอาไว้นะฮะ
รถเก่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้มีปัญหาอะไรยังไงกันเอาเป็นว่าเขาจอดขวางกันแล้วก็คนที่ขับรถเก่งเนี่ยถึงขั้นลงมาเนี่ยเอาไม้ฟาดกระจกหน้ารถนะฮะ
หาเรื่องกูนะ เออท้ากูต่อย มาท้าต่อยครับ ตามเลย อะ

ตัดแบ่งแยง

หาหิน

บิลลี่
นี่ค่ะคือตอนที่ถูกทุบเข้าไปก็
กล้องหน้ารถก็น่าจะพังไปแล้วนั่นแหละ น่าจะหลุดลงมาเลยนะคะเพราะว่ากระจก
หน้าแตกทั้งบานเลยนะ แต่เสียงเพลงของพี่ปูพงศิษย์ยังอยู่ ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ดีเลยค่ะ นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับคือคลิปนี้ทางฝั่งรถกระบะ
เขาเอามาลงเอาไว้นะครับบอกว่าหัวร้อนจังเลยขนาดมีลูกยังเล็กนะฮะ
ตามทะเบียนในภาพเนี่ยนะฮะ บอกว่าใช้ไม้ฟาดกระจกรถ
น้องผมคือพี่เขาเอามาลงนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนคุ้มเกล้า ค่ะ
มุ่งหน้าสูบินทวง๑๖น๓๐นนะครับ
วันที่เขาลงคลิปนะเขาบอกว่าเกิดขึ้นสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
หลังจากนั้นคาดว่าจะเป็นภรรยาของรถเก๋งคันข้างหน้าครับที่ว่าอุ้ม
ลูกน้อยตัวเล็กอยู่นะฮะ เข้ามาแสดงความเห็นใน การโพสต์คลิป
ตรงนี้นะครับนี่ฮะ เพราะว่าเพจ เขาเอามาลงเอาไว้นะครับ ผู้หญิงคน
บอกว่าแล้วคุณเป็นคนขับรถแบบไหนกันในรถฉันมีลูกอ่อน
คุณก็เบิ้ลเครื่องใส่อยู่นั่นแหละปาดไปปาดมา ตอนสามีฉันเปิด
กระจกบอกมีมอเตอร์ไซค์ขวางข้างหน้าทำไมคุณไม่เอาคลิปมาลง
ตั้งแต่ต้นแบบนี้บิดเบือนเอามาลงแต่ตอนท้ายโพสต์ท้ายคลิปนะฮะยอม
รับว่าสามีใช้อารมณ์แต่ดูด้วยรถฉันมีลูกอ่อนเบิ้ลไม่หยุด
ไม่หายเบิ้ลเหมือนสนามแข่งรถ นี่หรือคนขับรถส่งของแบบ
นี้ต้องร้องเรียนบริษัทว่าขับรถไม่สุภาพขอให้เอาความจริงมา
พูด เหมือนกับว่าผู้หญิงที่อุ้มลูกน้อยลงมาเนี่ย บอกว่าเอาละ ค่ะ อืม
สามีอารมณ์ร้อนแต่ว่าก่อนหน้านี้เหตุการณ์ต้นคลิปทำไมไม่เอา
ลง หาว่าสามีขับรถขวาง นะเบิ้ลเครื่องใส่แต่ความจริงแล้วมัน
มีจักรยานยนต์ขวางอยู่ข้างหน้าสามีก็บอกไปแล้วทำไมตอนนั้นน่ะ
ไม่เอาคลิปตอนนั้นมาลงด้วย นี่นะฮะ วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่น ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับจุดเกิด
เหตุเนี่ยถนนคุ้มกล้าวนะฮะแถวตรงข้ามโรงเรียนบึงบัวนะ
ครับ ได้คุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะฮะเขาบอกเขาอยู่
ฝั่งตรงข้ามตอนที่เกิดเหตุพอดีเลยนะครับเดี๋ยวลองฟัง
นะฮะ
กำลังยืนคุยกันอยู่ประมาณสี่ห้าโมงเย็นไงก็ได้ยินเสียงดัง
ตู้มอะก็เลยพากันหันไปดูไงก็เห็นเขาถือไม้จะฟาดนั่นแหละแค่นั้น
ก็ไม่เห็นอีกรถไม่ไม่เห็นหรอกตัวคนก็เห็นแค่ไกลไกลก็
เหมือนมองไปอย่างนี้แหละแล้วเขาก็ขับออกไป ส่วนคนขับรถ
กระบะเราก็ตามเจอนะครับชื่อว่ารัชชานนท์หวังปัญญาอายุยี่สิบเอ็ดปี
นี่ฮะเขาบอกวันนั้นเนี่ยผมไปกับเพื่อนรุ่นน้องนะขับรถมา
คนที่มาด้วยนั่งมาในรถด้วยเนี่ยชื่อสุชานันอายุสิบเก้าถนน
รถเก๋งคันข้างหน้าเนี่ยในคลิปเนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหัน ก็เลยบีบแตร่ใส่
ปรากฏว่าฝั่งรถเก๋งไม่พอใจบอกให้จอดรถเพื่อจะเคลียร์
ผมก็พยายามขับหนีเพราะไม่อยากมีปัญหา
สุดท้ายเนี่ยมันก็ไปเจอจุดตรงในคลิป
มันเป็นจุดที่แบบโอ้โหเลี่ยงกันไม่ได้แล้ว
ถูกจอดตัดหน้าแล้วก็ตามคลิปเลย
ตอนที่เขาลงมานะผมล็อกประตูนะที่เขามาดึงดึงอะ
เสียงจะเปิดประตูเนี่ยเขาตะโกนถามว่ารถแรงเหรอ
อ่าแล้วก็เดินไปหยิบไม้มาทุบกระจกหน้ารถเลย
คือผมมาจากเลนส์สองครับพี่แล้วก็เลนขวามีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างนี้พี่
แล้วทีนี้คือเขาอยู่เลนสามผมไม่เห็นมอไซค์จริงพี่
แล้วเขาเบียดมาผมก็บีบแต่พี่แล้วเขาก็เปิดกระจก
อ่าเขาบอกว่ามองไอ้นี่มันมีมอไซค์อยู่ผมไม่เห็น
ที่แรกผมก็จะ เห็นลูกเขาด้วยแหละพี่ผมก็เลยขับหนีไม่ได้ตั้งใจจริงครับพี่
แต่ผมไม่ได้แบบขับปัดไปปัดมาเลยพี่ขับปกติเลยครับ
เรามีการเบิ้ลเครื่องอะไรยังไงบ้างไหมตอนนั้น
เบิ้ลเครื่องไม่มีครับพี่แต่ว่าตอนมีก็คือว่าตอนที่ฟาดตกใจพี่ใส่เกียร์สามออกไปครับพี่
เขาก็ถามว่ารถมึงแรงเหรออะไรอย่างนี้ประมาณนี้พี่แต่ผมก็ไม่อะไรเพราะว่าผมเห็นลูกเข้ามาด้วยพี่
คือเขาบอกว่าเรื่องไม่ได้จบเท่านี้นะฮะเพราะว่าที่ฝั่งเพื่อนคนขับรถเก่งเนี่ย
เพื่อนคนขับเก๋งเนี่ยตามมาที่โรงพักยี่สิบกว่าคน
คือไม่ได้แจ้งความอย่างเดียวแจ้งเพื่อนด้วย
เขาบอกนี่มีคลิปนี้อีก แล้วฝั่งกระบะเนี่ยเขามีกันอยู่แปดคน อุ้ย
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยไปเจอกันที่โรงพัก
แล้วตีกันที่โรงพักเลยเหรอคะ โอ้โห ใช่ครับ
จนบาดเจ็บปากแตกคิ้วแตก
นี่ฮะแต่คลิปตรงเนี้ยมันไม่มีเสียงนะ
เดี๋ยวฟังพ่อของสุชานันหน่อยที่เขาเล่าให้เราฟังนะครับ
จัดการกันเลยครับ คิดยังไงมาทำร้ายลูกเราขนาดนี้ อืมก็เขาบอกว่าไม่เกี่ยว
เกี่ยวแล้วเขาก็ยังมาต่อยนะตามดูที่ในคลิป

โอ้องค์อาจเลยครับ
ไม่ได้ประจานผมต้องการคนมารับผิดชอบ
ก็คือส่วนตัวผมคุยกับแฟนคุยที่หลังนะครับ

กับ ก่อนตอนตอนโพสต์ไปแล้ว

ก็คุยกันดีแต่แต่เหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนั้นพอ
เบื้องต้นเคลียร์แล้วครับเรื่องเรื่อง
ผมก็ขอโทษขอโพยในเรื่องคลิป

เขามาเจอกันแล้วเรามาไก่เกลี่ย

ที่ผมลบคลิปก็คือเขาเสื่อมเสียตรงนี้
แต่ส่วนอื่นก็ให้เป็นหน้าที่ตามเจ้าหน้าที่ อ่าคือเรื่องคลิปบนถนนเนี่ยเหมือนกับก็เคลียร์กันได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไปเจอกันที่โรงพักเนี่ยมีเรื่องกันอีก นะอ่าอีกฝั่งหนึ่งถ้าอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกกับเราได้นะครับเราจะ ได้ฟังความสองฝ่ายด้วยนะฮะ ค่ะ อืม